คุณผู้ชมคะเขาชอบพูดกันนะคะว่าคนที่ดูเงียบดูไม่ค่อยโกรธเนี่ยพอถึงเวลาโกรธขึ้นมาจริงเนี่ยน่ากลัว
ล่าสุดมีเหตุฆ่ากันตายที่จังหวัดตรังนะคะโดยคนก่อเหตุเนี่ยเป็นถึงครูสอนศาสนาด้วย
ไปก่อเหตุกับคู่อริค่ะเรื่องราวเนี่ยเขาบอกว่าคู่อริเนี่ยขี่รถสวนกันแล้วมาถีบรถเขา
แล้วก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็คู่อริทำท่าเหมือนจะชักอาวุธหรืออะไรสักอย่างมา
เขาก็เลยชักมีดพระมาป้องกันตัวแล้วก็กระหน่ำฟันคู่อริจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมอบตัวแล้วนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพกันตังแล้วก็กู้ภัยกันตังกุศลสถานตรังนะคะก็ลงพื้นที่เกิดเหตุ
ริมถนนบางศักนาเกลือในพื้นที่ตำบลนาเกลือ ที่เกิดเหตุพบศพของนายวรรณพลอัศสุวรรณหรือว่าในเบียร์ค่ะ
สภาพศพก็คือยังใส่เสื้อผ้ากางเกงครบถ้วนสวมนาฬิกาข้อมือด้วยนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
ขาขวาเนี่ยพาดอยู่บนขอนไม้ ตรวจสอบสภาพศพนะคะที่คอเนี่ยถูกมีดฟันเกือบขาดค่ะ
ส่วนที่คางแล้วก็ท้ายทอยมีมีดฟันเป็นแผลชะกันหลายแผลหลังมือขวาก็มีแผลเหมือนกันยาวประมาณสักสิบเซนติเมตรได้นะคะ
ห่างจากศพประมาณหนึ่งเมตรก็มีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายค่ะฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินจอดอยู่
ครับชาวบ้านก็ออกมามุงดูกันเยอะเลยค่ะสอบส่วนเบื้องต้นก็รู้ว่าคนก่อเหตุชื่อว่า
นายสหรัฐสิริรัตน์หรือว่านายแมวอายุห้าสิบปีนะคะเป็นทำอาชีพสวนปาล์มน้ำมันแล้วก็เป็นครูสอนศาสนาคริสต์ด้วย
หลังก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหนีไปที่โบสถ์ไปสารภาพบาป
ก่อนที่จะให้ครอบครัวพาติดต่อขอมอบตัวนะคะ เบื้องต้นเท่าที่สืบสวนมาเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าในเบียร์ผู้ตายอะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านตัวเองในพื้นที่ตำบลนาเกลือก็ขี่ไปตามถนนจะไปตำบลบางศักดิ์
ปรากฏว่าถึงหน้าบ้านหลังนึงไปเจอในแมวคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นคู่อริกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วในเบียร์ก็เลยไปถีบรถพ่วงข้างของนายแมวที่ขี่สวนกัน
สุดท้ายลงมาทะเลาะมีปากเสียงกันฟังจากคำกล่าวอ้างของในแมวก็คือในเบียร์เนี่ย
ทำท่าเหมือนจะชักอาวุธอะไรสักอย่างออกมาในแมวก็เลยชักมีดพระที่พกเอาไว้อะ
ฟันเข้าไปก่อนครับโดยเขาบอกว่าเป็นการป้องกันตัว
และหลังจากนั้นพอในเบียร์ล้มลงก็ตามไปกระหน่ำฟันไม่ยั้งจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เราส่งคุณสรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับนางมลิวัน
เจ้าของบ้านที่เป็นจุดพบศพอะค่ะคือจริงจริงเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสองคนนี้หรอกนะ
แต่บังเอิญเหตุการณ์ไปเกิดที่บ้านเขาพอดีเขาบอกเพื่อนบ้านโทรมา
ตอนนั้นไม่ได้อยู่บ้านบอกมีคนฟันกันตายหน้าบ้านเธอ
ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านโอ้โหมาถึงแทบช็อก
เห็นคนนอนตายจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านจริงค่ะ
เพื่อนบ้านเขาก็เล่านะคะว่าก็เห็นว่าในแมวคนเกาะเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกไปจากบ้านหลังนี้พร้อมกับมีดพระด้ามยาวด้วย
ที่ผ่านมาก็เคยเห็นในแมวขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาสวนปามที่อยู่ข้างบ้านหลายครั้ง

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาไปมีปัญหาอะไรกันจนถึงขั้นต้องมาฆ่ากันตายแบบนี้

เขาก็อยู่แหละเขาก็อยู่ข้างในแต่ว่า

ไม่ได้ไปคลุกคีกับเขา ก็แต่เขารู้ก็จะ

เป็นคนดีนะ เป็นคนดีชาวบ้านเขาบอกไหมว่าเขาเป็นคนปกติดีหรือว่าเป็นแบบ ไม่ได้ว่าป่วยทางจิต ไม่ได้ว่าคลั่งยาเสพติด ปกติดีตามานคนดีนี่ ไม่ไม่ ไม่มี
ค่ะแกทำแต่อันนี้

พอเจ้าของบ้านจุดพบศพเนี่ยวิ่งมาแจ้ง
โอ๊ยมีคนฟันกันตายที่หน้าบ้านฉัน
เขาก็ออกมาดูเขาก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าสภาพเนี่ยศพก็คือเละเหมือนกันนะคะ
โดยผู้ตายแล้วก็คนก่อเหตุ

แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าสองคนนี้มีปัญหากันมาก่อน

ไม่ค่อยสูงสิงกับใครก็ขยันทำมาหากิน

มีปากเสียงกับใครในชุมชนมาก่อนเลย
ส่วนในเบียร์คนเสียชีวิตเนี่ย

แต่ก็ยังไม่เคยเห็นไปทะเลาะกับใครมาก่อนเหมือนกัน
เขาเขาเป็นคน ถ้าเป็นคนนั้นนะ ไอ้ผมก็ไม่รู้ว่า แบบไหน
แต่ถ้าเป็นคนคนที่เขาบอกก็ เป็นคนตะมาน
ไม่ถุงทิ้งกับใคร ไม่มั่วใครเลย
ใช่คนที่ชื่อว่าแมวไหมคะ ก็ก็ตามที่เขาพูดกันแหละ

แล้วที่ผ่านมาผู้ใหญ่เคยรู้ปัญหา ไม่ไม่

มาเจอกล้องนี่กินข้าวเสร็จแล้วจึงออกมาเจอกล้อง
ก็ไม่รู้ ผมก็ดี

เพิ่งก็ไปบอก ก็ไปบอกว่ามันปลัดรถตอน แล้วมันมี
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ

ไม่ใช่รู้เหตุการณ์ต่างชิ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง
สุดท้ายวันนี้ในแมวเนี่ยไปมอบตัวที่สพกันตังนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาวัยห้าสิบปีนะฮะ

คือในแมวมานี่หน้าตานี่แบบเคร่งเครียดมาเลย
มีภรรยากับครอบครัวเนี่ยประสานติดต่อมาบอกว่าจะขอมามอบตัว
นี่ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปจะสอบปากคำระหว่างทางเดินตรงนี้เนี่ย
คุณชมพู่ได้พูดคุยสอบถามกับผู้ต้องหาอยู่นะฮะ

เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเราก่อเหตุนี่คือมันเป็นความเครียดหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ ตอนนั้น เขาเขาหาเรื่องเราบ่อยครั้งใช่ไหมคะหาเรื่องบ่อย ลงลงคนครับ

นี่ฮะดูลักษณะท่าทางแล้วก็เคร่งเครียดมาเลยนะครับ

มีดพระด้ามยาวนะครับผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุนี่ฮะ หูนี่ ตำรวจถือมาเนี่ยครับ
คือมีดพระ ด้ามนี้เนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าเป็นของเขาเองนะตัวในแมวเนี่ยบอกเป็นของเขาเองนะครับ
เป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ ภรรยาของในแมว ยังไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
แต่ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา เธอบอกว่าเธอก็ยังมึนๆงงๆอยู่แล้วก็ตกใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คาดคิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตอนนี้ตัวเธอกับสามีเครียดมาก
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากพาสามีมามอบตัว แล้วก็ให้กำลังใจสามี
มีลูกพี่ลูกน้องนะที่มาด้วยบอกกับ คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ไม่คิดว่าพี่ชายจะลงมือฆ่าคนตายได้
ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดอารมณ์ก็ไม่ได้ฉุนเฉียว หลังก่อเหตุเนี่ยในแมวพี่ชายเล่าให้เธอฟัง
บอกว่าตอนนั้นกำลังขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างผ่านหน้าบ้านของผู้ตายเพื่อจะไปสวนปาม
แล้วอยู่ผู้ตายขี่จักรยานยนต์ไล่ตามหลังมาแล้วจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก่อนจะเดินลงมาถีบรถของเขาแล้วพูดจาท้าทายหาเรื่อง
ก่อนจะทำท่าคล้ายกับจะชักปืนออกมาจากเอวซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะคือว่ามันจะคืออะไร
แต่คิดว่าต้องเป็นอาวุธพี่ชายก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายก็เลยใช้มีดพระเนี่ยฟันไปเพื่อป้องกันตัว
ทำให้ในเบียร์ผู้ตายวิ่งกลับไปที่รถจักรยานยนต์ จังหวะนั้นพลาดท่าล้ม
แมวพี่ชายก็เลยตามไป และด้วยความโมโหก็เลยกระหน่ำฟันอย่างไม่ยั้ง
จนเขาเสียชีวิต คือตัวพี่ชายเนี่ยยอมรับกับเธอบอกว่าเก็บกฎมาหลายครั้ง
เพราะว่าถูกผู้เสียชีวิตคอยตามหาเรื่องคอยตามทำร้ายตลอด พยายามหลีกเลี่ยงแล้ว
แต่ก็ถูกรังความ พี่ชายเคยถูกผู้ตายเนี่ยไล่ให้ไปอยู่ที่อื่น
ไม่ให้อยู่ข้างบ้านแล้วก็ตามหาเรื่องตามด่าทออลวาดประจำ
ซึ่งเธอเชื่อว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายในเบียร์ไม่เสียชีวิต
ก็อาจจะเป็นฝ่ายพี่ชายเธอนี่แหละที่ต้องเสียชีวิต
พี่ชายบอกว่าครั้งนี้คือสุดสุดแล้ว สุดแล้ว
เขาเป็นคนติดยา เขาติดยาเขาคลั่งยา
เขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยไปเคยไปก็หลอนมาคิดเองว่าพี่ชายไป
เคยมาแจ้งนายจับเขาเคยไปปล่อยรถยางรถสิบล้อเขาอย่างนี้
พี่ชายก็ไม่รู้เรื่อง เขาคิดไปเองก็หลอนยาไป

หลายครั้งแล้วคือในใจเขาหลายครั้งแล้วคือ
หั่นไว้หลายลีกลีกคือลีกตลอดลีกย้ายมีเลี่ยงลีกเลี่ยงย้ายมีปัญหากัน
แล้วก็ผิดคือเขาป้องกันตัวสาเหตุที่เขาทำคือเขาป้องกันตัวเองถ้าเขาไม่

เพราะว่า เขาต้องตายวันนี้ เขาเลยป้องกันตัว
นี่เป็นในมุมที่ผู้ต้องหากับทางญาติญาติเขากล่าวอ้างนะฮะ
อีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ตายเขาด้วย
เพราะตอนเกิดเหตุเขาก็อยู่กันสองคนไง ใช่ค่ะ
ระหว่างในแมวกับทางในเบียร์ในเบียร์ในเบียร์ผู้ตาย
นะครับท่านผู้ชมครับ พลตำรวจตรีสันทัศน์วินสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ที่สพกันตัง โดยเปิดเผยว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ย
สารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงอ้างว่าถูกผู้เสียชีวิตตามรังความมาหลายครั้ง
ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้าก็มีถีบรถของเขาก็มี
แล้วก็คอยปล่อยลมยางรถบรรทุกของเขาด้วย
หลังก่อเหตุ ได้หนีไปที่โบสถ์คริสตจักรเพื่อทำพิธีล้างบาปสำนึกผิด
แล้วก็บอกให้ครอบครัวเนี่ยพามามอบตัวนี่ประมาณอย่างนี้นะฮะ
สิ่งที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างเอาไว้นะครับ ค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของในเบียร์ผู้ตายนะคะไปเจอคุณแม่ค่ะ
ยังทำใจไม่ได้ร้องไห้นะคะแม่บอกลูกแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจะไปซื้อขนม
ซื้อกาแฟมาให้แม่แล้วสุดท้ายไปโดนฟันตายข้างถนนแบบนั้นน่ะสงสารลูกมาก
แม่บอกแม่มีลูกชายคนเดียวมีลูกสาวอีกสองคนทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ช่วงโควิดเนี่ยลูกชายก็คือในเบียร์เนี่ยก็ตกงานก็เลยกลับมาที่บ้านมาอยู่กับพ่อกับแม่
กลับมาได้ไม่นานตั้งใจมาช่วยทำสวนหาปลาแล้วก็หางานทำที่บ้านนะคะ
ณวินาทีที่เพื่อนบ้านมาบอกว่า ลูกถูกฟันเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
แม่บอกแม่เป็นลมล้มตึงไปเลยค่ะไม่คิดเลยว่าลูกจะต้องมาตายแบบนี้
ไม่รู้หรอกว่าปมปัญหาของเบียร์กับแมวคืออะไรบ้าง
เพราะว่าเท่าที่แม่เห็นก็ไม่เคยเห็นว่าลูกแม่จะไปหาเรื่องใครก่อน
และที่สำคัญ พ่อของเบียร์ก็คือสามีแม่นะ
กับภรรยาของแมวอะนามสกุลเดียวกันนะเป็นญาติกันนะ
แต่ถึงจะเป็นญาติกันนะจนถึงวันนี้แม่บอกเลยว่า
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาขอขมาไม่ต้องมากราบไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้น
แม่ไม่ยกโทษให้ บอกแม่ว่าไปซื้อนุ่มมากินกาแฟแม่อยากแค่กินกาแฟ ก็แม่นังอ่านประกำปีอติตานแล้วก็ก้อย เขาไม่รู้เหมือนกันเบอร์เขาคุยกันดีเบอร์ดีกันเป็นคริสเตียนด้วยกันเบอร์ไปโบสถ์นมัสการแดงเดียวด้วยกัน
เราก็ไปที่บ้านของในแมวคนเกาะเหตุด้วย
บ้านของในแมวกับในเบียร์เนี่ยห่างกันแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ไม่ไกลกันเลยก็ได้เจอกับแม่ยายก็คือแม่ภรรยาของในเบียร์

นางจับช่อแสงหรือว่าคุณยายจับค่ะแม่ยายของของนายแมวค่ะ
ก็บอกว่าก็เห็นตอนเช้าเนี่ยลูกเขยขี่รถพ่วงข้างออกจากบ้านไปตัดปาม
ไปไม่กี่นาทีเองก็ขี่กลับมาบ้านแต่มาพร้อมมีดพระด้ามยาว
แล้วมาบอกแม่ว่าผมฆ่าคนตายมา
โอ้โหตอนนั้นแม่ก็ช็อกเหมือนกันนะแล้วก็เสียใจมาก
เพราะว่าอย่างที่ฝั่งนู้นเขาบอกกันแหละ
ว่าทางลูกแม่ลูกสาวกับคนตายเนี่ยเขาก็เป็นญาติกัน
มันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุฆ่ากันตายแบบนี้
เท่าที่เห็นเนี่ยลูกเขยอยู่กินกับลูกสาวแม่มา
หลายสิบปีจะมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนก็ไม่เคยเห็นทำร้ายใคร
ดื่มเหล้าเมายาไม่เล่นพนันไม่สูงสิงกับใคร
ขยันทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เลยไม่แน่ใจว่าปมการก่อเหตุอาจจะเป็นความแค้นที่เก็บกฎมานานหรือเปล่า
เพราะว่าในเบียร์ผู้ตายเนี่ยแม่ก็เห็นว่าเขาชอบดื่มเหล้า
เมาทีไรก็ชอบมาหาเรื่องตลอด
ทุกคืนเนี่ยสักสามทุ่มสี่ทุ่มเอาละ
เบียร์เดินมาหน้าบ้านแล้วก็ตะโกนด่าทอหาเรื่องทุกวัน
ตายไม่ว่าแม่ว่าไอ้เขาหมอบตัว ไม่อยากให้เขานี่เราก็ไม่อยากเป็นคนเกเรนี่นุ้ยก็เป็นคนดี เขาเลี้ยงลูกมามาอยู่นี้ ลูกเขาอยู่หมดท่ามเลยตอนนี้ เขา
ว่าเรื่องเองไม่ใครตาเรื่องยายแล้วบอกว่าละวันก่อนได้โลกันเมาแล้วก็มาแรงที่เออในไอ้โม่ก่อน ยายบอกคนนั้นอันแหละเขา
บ่อยครั้ง แต่ว่ามันไม่เกี่ยวมันหวานเลยนี่หลงแมวมัน มาว่ากำเนี่ยเราที่เก้าที่ชิบตรงนั้นเนี่ย มาดึกไหมส่วนใหญ่เวลา